นำเสนอข่าวน้องพายุเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีนะคะ
ป่วยเป็นโรคแขนขาอ่อนแรงเพียงลำพัง
ดูแลคุณยายแบบนี้มาร่วมสามปีแล้วนะคะ
ทีนี้ถามว่าเรื่องราวเป็นประเด็นเป็นประเด็นข่าวได้ยังไง

คุณยายวัยประมาณห้าสิบปีค่ะ

ชื่อว่านางมาลีแก้วคมนะ
ถามว่าเรื่องราวเป็นประเด็นได้ยังไง
คุณยายเป็นผู้พิการติดเตียง

รับเบี้ยผู้พิการเดือนละแปดร้อยบาท

ปรากฏว่าคือตอนนี้รถจักรยาน
น้องใช้ปั่นไปซื้อของเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว
คราวนี้ทำยังไงก็ต้องมีการสั่งอ อนไลน์ Hello.
แล้วตอนที่พนักงานส่งของออนไลน์มาเห็น
โอ้โหสงสารทั้งน้องพายุ

กลายเป็นประเด็นทำให้เราตามต่อนะคะ
ล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีค่ะคุณผู้ชม
เพราะช่างประจำหมู่บ้าน
ชื่อว่าคุณอดีศักดิ์ปฏิตาฟุ้งสกุล
อายุห้าสิบปีหรือว่าช่างยีนะคะ
ก็มาช่วยน้องพายุเพราะรู้ว่ารถจักรยานของน้อง

ที่จะนำพาชีวิตน้องเข้าออกหมู่บ้าน
ระยะทางเวลาไปซื้อของให้คุณยายเนี่ย
ไปหกร้อยเมตรกลับหกร้อยเมตรแสดงว่าไปกลับ หนึ่งจุดสอง กิโลทำไงอะช่างยี
แกก็เนี่ยค่ะโซ่มันขาดใช้ไม่ได้ใช่ไหมมาซ่อมแซมให้
สุดท้ายค่ะรถจักรยานคันนี้กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะ
หลังจากที่นี่ใช้ได้ตามปกติแล้ว
พายุทำไงโชว์ปั่นรถจักรยานแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เดี๋ยวเราปักหมุดบ้านเลขที่ให้

แล้วก็อาหารข้าวสารอาหารแห้งต่างนะคะ
บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลซับเปิด
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
เอาปรายศนีย์ไปด้วยเลขปรายศนีย์หกเจ็ดสองสี่ศูนย์นะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพที่คุณสมศักดิ์เกี้ยวเกิด
เป็นในอำเภอวังโป่งนะคะลงพื้นที่พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็นำสิ่งของเครื่องใช้เช่นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเวชพันธุ์
มอบให้กับคุณยายมาลีกับน้องพายุนะคะ

ยายหลานตอนนี้พอเป็นข่าวออกมานะคะความช่วยเหลือไปถึงสองยายหลานแล้วนะ
ส่วนหน้าจอทีวีปรากฏเลขที่บัญชีนะคะ
ตอนนี้คนไทยมีน้ำใจจริงร่วมกันบริจาคไปที่
ชื่อบัญชีของนางมาลีแก้วคมนะคะ
ธนาคารกรุงไทยตอนนี้ทานน้ำใจทยอยหลั่งไหลไปเรื่อย
แล้วก็ยังไม่ได้อัพนะคะว่าอัพสมุดบัญชี

ถ้าเกิดว่าทราบยอดแล้วเดี๋ยวเราจะรายงานเพิ่มเติม
ก็เอาล่ะนี่ค่ะเป็นการตอบแทนเด็กที่กระตันอยู่นะคะ